มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เชียงใหม่นะครับมีนักท่องเที่ยวสาวชาวญี่ปุ่นคนหนึ่ง
เธอมาเที่ยวเชียงใหม่กับสามีนะครับสุดท้ายก็ไปเจอเป็นศพนะฮะ
ในลักษณะถูกสายชาร์จโทรศัพท์มือถือเนี่ยรัดคอเสียชีวิต อยู่ในห้องพักในโรงแรม
ค่ะ นี่นะฮะนี่สามีชาวญี่ปุ่นนะครับสพเมืองเชียงใหม่นะครับ
ไปตรวจสอบที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะครับ ในตำบลป่าแดดอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ผู้หญิงที่เสียชีวิตเป็นชาวญี่ปุ่นนะฮะอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
แล้วก็มีสายชาร์จนะฮะสีขาวครับสายชาร์จโทรศัพท์มือถือ
รัดที่คอ จนขาดอากาศหายใจในห้องน้ำ
ตอนที่มาตรวจสอบสภาพศพเริ่มแข็งแล้วนะครับในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะครับ
จากการสอบถามพบว่าผู้ตายมาพักโรงแรมแห่งนี้กับสามีเมื่อสองวันก่อน
ซึ่งทุกอย่างก็ปกติดีจนเช้าวันนี้สามีบอกว่าตื่นมา
ก็เจอภรรยาเสียชีวิตไปแล้วก็เลยแจ้งพนักงานโรงแรม
แล้วพนักงานโรงแรมก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบ
นี่ฮะวันนี้เราลงพื้นที่ไป สอบถามนะฮะในจุดที่เกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
ทางตำรวจก็มาตรวจสอบในห้องแล้วก็มาเก็บรวบรวมหลักฐานต่าง
ทางตำรวจเนี่ยบอกว่าจากการตรวจสอบห้องพักของผู้ตายไม่มีร่องรอยการงัดแงะนะครับ
ไม่มีการต่อสู้นะครับเชื่อว่าไม่มีบุคคลภายนอกเข้ามาในห้องพักอย่างแน่นอน
ส่วนสามีของผู้ตายเป็นคนญี่ปุ่นเหมือนกันอยู่ในห้อง
จากการสอบปากคำ ทำให้ทราบว่าทั้งคู่เนี่ยปกติอยู่กรุงเทพ แล้วมาพักที่โรงแรมแห่งนี้ที่เชียงใหม่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
ความจริงจะเช็คเอาท์วันนี้นะฮะวันนี้จะออกแล้วนะครับ
โดยช่วงเช้าวันนี้นะฮะก่อนเกิดเหตุตัวของฝ่ายชายที่เป็นสามีบอกว่าตีสามกว่าเนี่ย ออกไปซื้อของด้วยกันอยู่เลย
แล้วกลับมาที่ห้องตอนตีสามสี่สิบห้านะฮะตอนออกไปเนี่ยตีสามยี่สิบแปดจากนั้นก็เข้านอนเขาบอกเขาไม่รู้ว่าภรรยาของเขาตื่นมาตอนไหน
จนกระทั่งตอนเก้าโมงเช้าเขาตื่นมาไปเห็นภรรยาอยู่ในห้องน้ำลักษณะคว่ำหน้าในอ่างน้ำเป็นอ่างอาบน้ำนะครับซึ่งมีน้ำอยู่เต็มนะฮะ
แล้วที่คอมีสายชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยรัดคออยู่ ก็รีบไปเรียกพนักงานโรงแรมให้มาช่วยนะฮะมาถึงเขาก็ช่วยกันอุ้มภรรยาขึ้นมาจากอ่างอาบน้ำออกมาจากห้องน้ำเขาบอกว่าเขาอุ้มคนเดียวไม่ไหว
สามีผู้ตายยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกัน แต่ภรรยาเนี่ยมีเรื่องเครียดแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้า
ก่อนหน้านี้เคยจะใช้สายใดเป่าผมเนี่ยรัดคอเพื่อฆ่าตัวตายมาแล้วไปช่วยไว้ทันแล้วต้องเอาไดเป่าผมไปซ่อนเพราะกลัวจะทำร้ายร่างกายตัวเองสุดท้ายก็เกิดเหตุขึ้นจนได้
ตื่นขึ้นมาก่อนนะฮะแล้วก็เข้าห้องน้ำเนี่ยเขาตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ไม่เจอแฟนเขาเขาก็เลยเข้าไปดูในห้องน้ำปรากฏว่า แฟนเขาอยู่ในอ่างอาบน้ำนะครับแล้วสภาพคว่ำหน้าแล้วก็มีร่องรอย ถูก ใช้สาย ชาร์จโทรศัพท์นะครับรัดที่คอครับเพราะว่าภรรยาเขาพยายามที่จะ ใช้ สาย
ได้เป่าผม จะรัดคอตัวเองก่อนหน้านี้แล้ว นะครับเขาก็เครียดนะครับเขาก็เสียใจเห็นร้องไห้อยู่
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงนะครับ ส่วนสามี
ชาวญี่ปุ่นของผู้ตาย นี่ฮะ คือต้องพยุงกันเลยนะครับ
ค่ะ หมดเรี่ยวหมดแรงเดินไม่ไหวเลยนะฮะ
อันนี้เพื่อนเขาที่ทราบข่าวเขาก็มาดูกันนะฮะแล้วก็มาพยุงฮิ้วปีกออกมาจากโรงแรม
ตำรวจบอกต้องพาไปโรงพักก่อนไปสอบปากคำอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อน
ตอนจะขึ้นรถตำรวจนี่ก็ร้องไห้ออกมานะฮะ
พี่ตำรวจเดี๋ยวพาไปไหนอะคะ
เพื่อนนั่งไปด้วยก็ได้ครับ จากข้อมูลเนี่ยพบว่าตัวของฝ่ายชายนะฮะ
สามีผู้ตายเนี่ยเขาลาออกจากงานที่ญี่ปุ่นนะครับ

อยู่เมืองไทย จะมาทำธุรกิจ ค่ะ
ที่กรุงเทพแต่พอมาถึงก็มาเจอปัญหาเรื่องการหยุดชะงัก
ไม่สามารถที่จะทำธุรกิจได้
ตัวภรรยาที่เดินทางมาด้วยเขาก็อยากจะมาใช้ชีวิตที่เชียงใหม่นะฮะ
นี่ทั้งคู่ก็เลยพากันเดินทางมาที่เชียงใหม่นะครับ
เพื่อจะมาเที่ยวด้วยนะเพื่อจะมาดูพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ด้วย
นี่แล้วระหว่างที่สามีผู้ตายให้ปากคำกับตำรวจที่โรงพักนะครับ
เบื้องต้นจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมต่าง
เชื่อได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายนะครับ
แต่ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อนนะครับ
ว่า สองถึงสาม วันจะทราบผลนะครับ
แล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐานแวดล้อมต่างทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับ
สอดคล้องกับคำให้การของทางฝ่ายชายสามีของผู้ตายหรือไม่นะครับ